ครบหนึ่งเดือนเต็มสำหรับการเลือกตั้งค่ะ
จากสิบสี่พฤษภาคมใช่ไหม

กรกตต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายในหกสิบวัน

อยากให้กรกตดำเนินการให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่านี้
ไม่ต้องรอครบกำหนดหกสิบวันได้ไหม
คือเขาบอกบางทีสามสิบวันก็ประกาศแล้วก็มี

สสห้าร้อยคนอย่างน้อยเนี่ยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องทำให้เสร็จ

ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนจาก ห้าร้อย คนนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีกลุ่มที่เขาเดินทางไปที่

เพื่อไปเร่งรัดให้กรกตรีบดำเนินการนะครับ
ก็คือนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าภัยดาวดินนะฮะ

การเลือกตั้งสสปีหกหกนะครับ
รวมตัวกันไปยื่นหนังสือให้กรกตเร่งรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการออกมาได้แล้ว
โดยบอกว่านี่หนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้ว
ในการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนะนะใครชนะเขตไหน รวม คะแนนออกมาได้เป็นอย่างไรครับผมสวัสดีครับวันนี้ สิบสี่
เหลือแค่ขั้นตอนการประกาศรับรองผลการเป็นสอสออย่างเป็นทางการเท่านั้น
เพราะถ้าไม่มีขั้นตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดประชุมสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็ไม่สามารถไปเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกต่อได้
ตั้งรัฐบาลใหม่ก็ไม่ได้ขณะนี้สามสิบวันมันนานพอสมควร
คือทางกลุ่มที่มาเรียกร้องมองว่ากรกตไม่รอไม่ต้องรอจนครบกรอบภายในหกสิบวันก็ได้
เพราะว่าในอดีตเนี่ยมีกรกตที่เคยประกาศรับรองผลสอสอในช่วงแค่ สิบห้าถึงสามสิบ วันก็มี
เนื่องจากถ้าเกิดยิ่งช้าไปยิ่งนานไปมันก็ทำให้เกิดความอึดอัด
ความเคลือบแคลงสงสัยของประชาชนในเรื่องราวต่าง
คือทั้งกลุ่มต่างที่เดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก่อน หน้านี้ เนี่ย บอกว่า เคยไป ทวง จากกกต มารอบ หนึ่งแล้วนะครับและเลือกนายก รัฐมนตรี ตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้นะครับ เวลาสามสิบวัน
ตอนนั้นกรกตบอกว่ากำลังรอเรื่องการนับคะแนนใหม่ให้เสร็จก่อน
แล้วเดี๋ยวจะรับรองผลการเป็นสอสออย่างเป็นทางการ
ซึ่งนับคะแนนใหม่เสร็จไปแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ประกาศอีก ค่ะ
ทำไมต้องยืดเวลาออกไปอีก สั้นกว่านี้ได้ โดยก่อนหน้า วันนี้มาโดยหลัก
มาเรื่องเดียวคือขอให้รับรองผลโดยเร็วที่สุด สามสิบ วันถือว่านานมาก ถ้าเทียบกับอดีต ทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยี เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่จะทำให้การประกาศผลสามารถทำได้ไม่ควรจะนานขนาดนี้นะครับ
ตอนนี้นานเกินไปแล้วนะครับยิ่งนานก็จะยิ่งก่อให้เกิดความอึดอัด
แล้วก็เคลือบแคลงสงสัยของประชาชนนะครับ
ยิ่งกกตรายงานผลช้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งให้ประชาชนนั้นรู้สึกอึดอัดใจนะคะ
แล้วก็รู้สึกไม่ดีต่อการทำงานของกรกต.
และรวมถึงคนอื่นๆ หรือกระบวนการอื่นที่พยายามขัดขวางกระบวนการทางประชาธิปไตยด้วย
ทีนี้ทาง กลุ่มทะลุฟ้านะฮะที่มีไผ่ดาวดินเป็นแกนนำเนี่ย
วันนี้เขาเลยประกาศเชิญชวนประชาชนนะครับให้ไปรวมตัวกันที่หอศิลป์ สิบแปดนาฬิกาวันศุกร์นี้ สิบหก มิถุนายน
เพื่อแสดงพลังปกป้อง ไม่ให้มีใครมาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนนะครับ
ค่ะ แต่คุณผู้ชมได้เห็นเอกสารนี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ไหมคะ
เป็นเอกสารคล้ายกับเอกสารของทางกกตนี่ค่ะเอกสารเหล่านี้
คือมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าสำนักงานกรกตนำเสนอที่ประชุมกรกต.
เพื่อพิจารณารับรองสอสอแบบแบ่งเขตครั้งที่หนึ่ง
มีการเสนอความเห็นว่าควรรับรองสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยยี่สิบเก้า คน
มีสอสอโดนเรื่องร้องคัดค้านเจ็ดสิบเอ็ดคนในสามสิบเจ็ดจังหวัด
ซึ่งในจำนวนนี้มีจังหวัดที่ถูกสำนักงานกกตเสนอไม่ประกาศผลยกจังหวัด สาม แห่ง
คือพังงาสิงห์บุรีและอำนาจเจริญ
ทีนี้ค่ะตามเอกสารที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์อันนี้นะคะ
ว่าที่สสเจ็ดสิบเอ็ดคนที่มีเรื่องร้องคัดค้านเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูทีมข่าวของเรา
แยกให้ดูเป็นแต่ละพักการเมืองเลยค่ะภูมิใจไทยเยอะที่สุดยี่สิบเอ็ดคน
เพื่อไทย ยี่สิบ คน พลังประชารัฐ สิบสี่ คน
ก้าวไกล เจ็ด คน ประชาธิปัตย์ สาม คน รวมไทยสร้างชาติ สาม คน
ไทยสร้างไทยสองคนเพื่อไทยรวมพลังหนึ่งคนนะคะ
และในจำนวนนี้มีว่าที่สอสอคนดังเยอะเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูกันหน่อย
อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะตามเอกสารที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ในส่วนของพรรคก้าวไกล คุณรัชนก สสกทมว่าที่สสกทมเขตยี่สิบแปด
คุณปฏิพัฒน์พิศนุโลกเขตหนึ่งอย่างเพื่อไทยเนี่ยคุณสรวงเทียนทองสระแก้วเขตสาม
คุณศักดิ์ชัยตันเจริญฉะเชิงเซาเขตสามอย่างนี้ค่ะ
ภูมิใจไทยค่ะก็คนดังคุณโสพลสารำอย่างนี้ค่ะ
บุรีรำเขตห้าคุณเอกราชขอนแก่นเขตสี่คุณพัทรพงศ์พิจิตรเขตหนึ่ง
ส่วนพลังประชารัฐคุณไผลลิกค่ะกำแพงเพชรเขต๑
คุณขวัญเรือนเทียนทองสะแก้วเขตหนึ่งคุณชดวุฒิธนาคมานุสรสิงห์บุรีเขต
คุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์เพชรบูรณ์เขตห้า
ประชาธิปัตย์ก็จะมีคุณเดชอิตที่สงขลาเขตห้า
รวมไทยสร้างชาติคุณพิมพัทรานครศรีธรรมราชเขตสิบ
อันนี้เป็นเอกสารที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน
แต่ว่าล่าสุดทางประธานกรกตก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่ายังไม่สามารถประกาศรับรองผลได้
เพราะว่าพิจารณาภาพรวมแล้วยังมีผู้ที่ถูกร้องเรียนและไม่ถูกร้องเรียน
ตอนนี้ค่ะให้ทางสำนักงานกรกตไปประมวลผลความคิดเห็น
แล้วส่งกลับไปที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้า
กรกตยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการให้นะคะ
ก็นั่นหมายความว่าทางกรกตอาจจะใช้วิธีการประกาศทีเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะบอกว่าตอนนี้รอดูความเห็นจากผู้ตรวจการเลือกตั้งก่อนค่ะ
ปกติจะแบบมีทยอยทยอยใช่ไหมอ่า
ใครผ่านแล้วก็ประกาศไปก่อนนี่อาจจะรอคราวเดียวก็ได้นะ ฮะ ค่ะ